มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเวลาที่เราเห็นเนี่ยรถเจ้าหน้าที่กู้ภัย

จะด้วยเกิดอุบัติเหตุหรือกำลังช่วยคนเจ็บคนป่วยก็ตาม
เขาก็จะมีการเปิดสัญญาณไฟเอาไว้ให้เราได้เป็นสัญญาณรู้ว่า
ถ้าเกิดว่ามีรถมันตามหลังมาเนี่ยจะต้องหยุดหรือว่าชะลอความเร็ว
แล้วเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ชะลอความเร็วมันก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละค่ะ
นี่แหละค่ะเกิดการเป็นอุบัติเหตุแบบนี้คุณผู้ชมคะอาจจะ
เราลองดูหน่อยรายละเอียดของคลิปอีกทีนึง
เอามาคอมเมนต์กันมันก็แตกออกมาเป็นสองฝั่ง
กับรถคันนั้นนะคะที่เป็นพลิกอัพเนี่ยพุ่งตรงมา
ทีนี้คุณผู้ชมคะคลิปนี้เนี่ยคือถูกโพสต์ไว้โดยอยากดัง

เขามีแคปชั่นไว้แบบนี้ว่าเจ้าที่กำลังปฏิบัติงาน
เคลื่อนย้ายผู้ป่วยไฟวับว่าเปิดชัดเจน
พี่ปิ๊กอัพจะรีบไปไหนใช้ความระมัดระวังให้มาก
ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่อาสากู้ชีพกู้ภัย
ลงเตือนภัยว่าขับรถเห็นไฟสัญญาณวับวาบให้ชะลอความเร็ว
นายจะขับรถแบบนี้ไม่ได้นะซอยแคบจะรีบไปไหน
กู้ภัยเปิดไฟเรนสามสี่คันไม่เห็นเลยเหรอ
ดีที่โดนกระเป๋าไม่งั้นเจ็บหนักแน่
กู้ภัยอยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายคนเจ็บซึ่งคนเจ็บอาการสาหัส
อาการสาหัสนะคะขาเนี่ยหักทั้งสองข้าง
ตามคลิปเลยคุณผู้ชมคือพอลักษณะมาเฉียวชน
โชคดีที่ไม่ได้โดนเจ้าที่กู้ภัยหรือว่าคนเจ็บที่อยู่บนรถเข็นเตียงนอน
แต่ไปโดนจังหวะที่เป็นกระเป๋าเป้ของกู้ภัยที่เขาสะพายเอาไว้ข้างหลังนั่นเองค่ะ
แล้วด้วยความที่ซอยนี้มันก็เป็นลักษณะซอยแคบด้วย
เขาก็เลยมองว่าคนขับรถแล้วชะลอความเร็วหรือไม่
เจ้าของคลิปกู้ภัยเล่าแบบนี้นะคะตอนนั้นช่วยเหลือคนเจ็บอยู่
ก็มีรถเอาจริงไม่ใช่มีรถแค่คันเดียว
แต่มีรถจากหน่วยกู้ภัยหลายหน่วยงานในจอดเรียงอยู่ภายในซอยด้วย
ฉะนั้นเนี่ยคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็น่าจะรู้ว่าต้องมีเหตุบางอย่างแน่
แล้วการขับผ่านบริเวณจุดนี้ควรที่จะชะลอความเร็วทุกคัน
เขาบอกว่าชายคนที่ขับรถพลิกอัพคันนี้ไม่ชะลอความเร็วก็เลยเกิดเหตุดังกล่าวค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าคนขับรถเนี่ยลักษณะเหมือนอาการเหมือลอยด้วย
พอเกิดเหตุก็ไม่ได้มีการลงมาขอโทษขอโพยอะไรกัน
กู้ภัยบอกว่าหลังเกิดเหตุไม่ได้ติดใจอะไรนะคะแล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บ
แต่แค่อยากเอามาเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ว่าหากคุณเห็นว่ามีรถกู้ภัยจอดอยู่
ลักษณะเปิดไฟกระพริบน่าจะเป็นคือทำให้คุณได้เห็นแล้วล่ะว่าคงมีเหตุอะไรบางอย่างรบกวนชะลอความเร็วค่ะ